ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์ในลักษณะที่การง้อขอคืนดี
อดีตสามีพยายามจะไปง้อขอคืนดีอดีตภรรยา
แต่ทางฝ่ายหญิงก็ไม่เล่นด้วยค่ะไม่อยากจะกลับไปคืนดีด้วย
กลายเป็นว่าทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
สิ่งที่อดีตสามีทำกับเธอก็คือเอาน้ำกรดสาดเลยนะคะ
แล้วเน้นสาดเข้าที่ใบหน้าที่ใบหน้าที่ผมด้านหลังตรงเนี้ยค่ะ
คือไหม้จากฤทธิ์ของน้ำกรด แล้วก่อเหตุต่อหน้าลูกชายอายุสามขวบ
แล้วเอาจริงเด็กก็เหมือนโดนน้ำกรดไปด้วยนะพี่อุ๋ยเสื้อเซอร์นี่มีรอยไหม้นะคะ
แต่เดี๋ยวให้เริ่มต้นจากการดูเหตุการณ์ภาพจากกล้องวงจรปิด
ทางคนเจ็บพยายามจะขอความช่วยเหลือค่ะ

คุณเอาน้ำกรดราดได้ไหมอะ เฮ้ยเชี่ย คุณล็อก
บ้านดีๆคุณ
ฟัง เพลง คอยนวลที่สวน ชมนกโอ้โหนี่ค่ะคือภาพจากกล้อง วงจรปิดที่ร้านทำผมที่ตัวคนเจ็บ
เคาะประตูแล้วก็วิ่งขอความช่วยเหลือนะคะ นางสาวธนทรหรือมาย ครับ
อายุยี่สิบห้าปี ที่หน้าที่แขนที่คอด้านหลังไม่ผุพองอาการสาหัสนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในห้องปลอดเชื้อคือที่ใบหน้าเธอเนี่ยค่ะ
เป็นแผลเยอะมาก ด้านหลังศีรษะเนี่ยนะคะเส้นผมไหม้ไปตั้งแต่ไทยทอยยันแผ่นหลังอะ
แขนสองข้างก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวสงประพา
ดอนเมืองกรุงเทพหนึ่งทุ่มครึ่งเมื่อวานเธอถูกน้ำกรดสาดหน้าค่ะ
วิ่งเข้ามาที่ร้านทำผมเคาะประตูเพื่อขอความช่วยเหลือ
คือเธอก็เป็นช่างทำผมอะนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเธอร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน
รีบเข้าไปในห้องน้ำเอาน้ำล้างทางเจ้าของร้านทำผมก็รีบช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อก ว่าช่างร้านของผมเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด
น้องโดนน้ำกรดสาดหน้าสงสารมากน่าสงสารจริงๆค่ะ
น้องมายคนเจ็บบอกว่านี่คือฝีมือของในดินอายุสามสิบเอ็ดเป็นอดีตสามี
ในดินนี่คือมาดักรอเพื่อที่จะลงมือก่อเหตุนะคะพาลูกชายวัยสามขวบมาด้วย
เจ้าของร้านที่คอยช่วยเหลือคอยเอาน้ำไปช่วยล้างคอยช่วยอะค่ะ
บอกสงสารมากสงสารมายมากแล้วโกรธแทนรีบแจ้งตำรวจให้เลยตอนนั้นเลยนะคะ

ปวดแล้ว เราเอาน้ำเอาน้ำ เอาน้ำราดไปก่อนไม่เป็นไร แสบไปแล้วอะ มันร้อนใช่ไหมไว้ทั้งวัน คุณมันไอ้ดินมันหนีไปทางไหน หนีไปทางทางนี้ เอามาดีกว่า หน้าบ้านครับหนีหนีไปทางมัน หน้าบ้าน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

สามีพยายามจะง้อขอคืนดีจากน้องมายที่เจ้าของร้านเล่าให้ฟังอะ
ก็ตามมาง้อถึงที่ร้านก้มกราบขอให้น้องมายกลับไปคืนดีด้วย
แต่น้องมายไม่ยอมกลับไป ใช่ค่ะ เข้ามาในร้านเขานี่ใช่ไหม
แล้วกลายเป็นสุดท้ายทะเลาะกันจนต้องบอกว่าไปคุยกันนอกร้านไหมล่ะ
เจ้าของมาแล้ว บอกไปคุยกันนอกร้านไหมล่ะ
เดี๋ยวลองดูนะคะคลิปนี้นะคะ
มาคุยก่อนนี่ กลับไปนะดินอย่ามาสร้างปัญหาที่ร้านนะกลับไปนะ กลับไปนะขอร้องกูขอร้อง หาเรื่องชิบหายเลยมึงอะ มา มาเร็ว แล้วมึงอยากมีใหม่ใช่ไหม

ไป กูอยากทำงานที่นี่ ออกไป เร็ว
ไม่ ออกไปเลยนี่ก่อน มันมีกล้องอยู่ กูขอร้อง ไปออกไปข้างนอกลูกค้า
ก็เนี่ยมีลูกค้าอยู่ก็เลยให้ออกไปคุยกันข้างนอกได้ไหม
ในดินก็พยายามจะง้อกลมกราบง้อน้องมายแต่น้องมายไม่ยอมกลับไปอยู่ด้วย
สุดท้ายเขาก็เหมือนกับน้องมายเขาก็พาเดินออกไป

แต่สุดท้ายก็อย่างที่เจ้าของร้านทำผมบอกจริงนะคะ
คนเราทั้งหมดรักกันแล้วไม่รักกันแล้วไปกันต่อไม่ได้แล้ว
สุดทางแล้วจริงการทำร้ายกันเนี่ยมันจะเป็นคำตอบให้คุณเหรอคะ
คุณจะได้อะไรกลับคืนมาคะมัน ไม่มีอะไร ดีขึ้น จริงๆนะไป เร็วหมดเลยออกไปก่อน
พอออกไปแล้วโอ้แล้วตอนหลังก็ไปสาดน้ำกรดเขาเลยเหรอ
ทีมข่าวก็เลยไปที่ทำงานของในดินที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
เป็นร้านคาแคร์อยู่ห่างจากร้านทำผมแค่สามร้อยห้าสิบเมตร
ทีมข่าวของเราก็เลยรู้ว่าลูกชายวัยสามขวบชื่อว่าน้องนโม
ก็โดนก็เจ็บไปด้วยนะเพราะว่าเสื้อน้องอะช่วงไหล่ซ้ายมีคราบน้ำกรดอยู่ด้วยนะคะ
อันนี้คือที่ทำงานของผู้ก่อเหตุครับกับที่ทำงานของฝ่ายหญิง
นี่คือเสื้อของน้องน้องนโมลูกชายวัยสามขวบ ก็มีร่องรอยคราบน้ำกรดแบบนี้ค่ะ โอ้โห
ดีนะเด็กไม่โดนแบบเป็นอะไรบาดเจ็บไปด้วยนะคะ
ก่อเหตุต่อหน้าเด็กอะเด็กเพิ่งสามขวบเอง ครับ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณทุ่มครึ่ง
ในดินเนี่ยค่ะกับน้องนโมลูกชายวัยสามขวบอะค่ะจะเห็นว่าก่อนในดินไปก่อเหตุเนี่ยน้องวิ่งตาม
วิ่งออกมาจากร้านคาแคร์วิ่งตามพ่อไป
ภาพหน้าร้านก็จะเห็นทั้งคู่เดินตามเกาะกันออกไปนะคะ
ก็คือเนี่ยในดินกำลังจะไปก่อเหตุ
กลับเข้ามาตอนทุ่มสามสิบเก้าเอารถมาจอดในร้าน
ในดินก็อุ้มน้องนโมมา แล้วก็นำตัวน้องไปล้างตัวในร้านค่ะ
ก็คงจะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าน้องนโมก็ถูกน้ำกรดอะไรด้วย
เด็นใส่เสื้อใส่อะไรก็เลยเอาตัวลูกชายไปล้างน้ำเปล่า
หลังจากนั้นตัวเองทำอะไรคะตัวเองหนี หนีไป
ติก็เลยไปคุยกับทางร้านนะคะ
ทางร้านไม่มีใครรู้ว่าในดินไปก่อเหตุอะไรมา
ในจ้างของในดินพาทีมข่าวของเราไปดูห้องนอนของในดิน
สิ่งที่เหลืออยู่ในห้องนอนก็คือ ขวดนมและรองเท้าของลูกชาย ครับ
แล้วก็ให้เราดูข้อความทางเฟซบุ๊กนะคะ
ในดินส่งภาพลูกชายมาให้ดูแล้วบอกว่าขอเบิกเงินล่วงหน้าพันหนึ่งได้ไหม
จะใช้เป็นค่าเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่าขอลาออกตอนนี้เดินทางถึงบ้านแล้ว
ให้เหตุผลว่า กลับบ้านเพราะเมียมีชู้ อ้างแบบนี้ค่ะ โอ้โห
ในจ้างเองเนี่ยโทรไปหาในดินนะเพื่อจะถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ

ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะดินนะ

รุ่นน้องที่ทำงานค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในสมก็แล้วกันนะคะ
ก็เล่าว่าในดินกลับมาพร้อมลูกชายหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ย
ทำถ่านลุกลี้ลุกลนอุ้มลูกชายไปล้างตัวเอาน้ำเปล่าเนี่ยล้างราดตัวลูกชาย
ไม่รู้ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าไปก่อเหตุอะไร
แล้วในดินเข้าห้องไป ออกมาอีกทีมีกระเป๋าสะพายออกมาแล้วก็บอกว่าไปส่งหน่อยจะกลับบ้านต่างจังหวัด ครับ
บอกรุ่นน้องที่ทำงานแบบนี้ไปส่งหน่อยจะกลับบ้านต่างจังหวัด
พอรู้ข่าวก็ตกใจมากไม่คิดว่าในดินจะกล้าลงมือ เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่า
ที่ผ่านมาในดินใจเย็นนะรักแฟนนะรักลูกมากด้วยอันนี้รุ่นน้องที่ทำงานบอกนะคะ
ส่วนในน้ำนามสมมุติที่ เป็นหัวหน้างาน ก็บอกว่าใน ดินเคยมาบ่น มาระบายให้ ฟังว่าเมียมีผู้ชายมาติดพันเยอะมาขอเลิกเพราะอยากจะไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่ผมก็จังหวะที่ผมเดินกิน ข้าวเสร็จเดินออก มาพอดีผมจะเข้า ห้องน้ำครับ ก็บอก
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างนะคะเป็นข้อมูลจากหัวหน้างานของในดินผู้ก่อเหตุเท่านั้น ทีเนี้ยในดินน่ะรักรักอดีตภรรยามาก ไม่ยอมเลิก ยังไงก็ไม่ยอมเพราะลำบากมาด้วยกันเคยบ่นว่าถ้าฝ่ายหญิงไปมีคนอื่นจะฆ่าให้ตาย
เรียกพยานในเหตุการณ์มาสอบปากคำ
และตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามตัวในดิน
ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเบื้องต้นข้อหาก็คือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ